พูดถึงเรื่องหวยเนี่ยเดี๋ยววันนี้มาเริ่มเบรกแรกกันเรื่องหวยกันก่อนเลย
เรื่องแรกไปที่เรื่องของหวยใต้ดินมีลูกค้าคนหนึ่งเป็นนักธุรกิจ
เขาไปซื้อหวยกับเจ้ามือหวยใต้ดินแล้วถูกเป็นเงินรวมหนึ่งล้านบาท
แต่เจ้ามือไม่จ่าย เบี้ยวเขาก็เลยอะฉันยอมผิดด้วยเหมือนกันก็เลยไปแจ้งความ เบี้ยว
เพราะว่าจริงเล่นหวยใต้ดินคุณผู้ชม หวย ใต้ดินผิดกฎหมายนะ คนซื้อก็ผิดไงเออ
คนซื้อก็ผิดแต่แบบไม่เป็นไรฉันยอมฉันจะเอาผิดเจ้ามือให้ได้เพราะฉันถูกหนึ่งล้านบาท
ทีนี้ก็เลยไปแจ้งความเบ็ดเสร็จไต่สวนไปไต่สวนมาเมื่อวานเนี่ยที่อุดรสารอุท
พิพากษายืนตามสารชั้นต้นจำคุกเจ้ามือหวยใต้ดินโกงเงินหนึ่งล้านบาทหกเดือนไม่รอลงอาญานะ
ที่มาของคดีนี้ย้อนกลับไปเมื่อสี่กันยายนปีก่อน
นางสาวสิริยากรวงชมพูซึ่งเป็นนักธุรกิจนะไปแจ้งความที่สพเมืองอุดรธานี
เพื่อให้ดำเนินคดีกับนางกันลักษณ์ เหล็กเพชรนะฮะเป็นพนักงานหน่วยงานรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่งที่อุดร
คนนี้เป็นเจ้ามือเป็นเจ้าแม่หวยเถื่อนแล้วก็ลูกค้าเนี่ยถูกหวยนะแล้วก็เบี้ยวเงินค่าหวยไป
รวมเป็นเงินสดทั้งหมดทั้งหมดหนึ่งล้านบาททวงถามเป็นปีก็ไม่ได้
สุดท้ายตัดสินใจไปแจ้งความจับเจ้ามือหวย
แม้ตัวเองจะถูกดำเนินคดีด้วยก็ตามเพราะว่าไปซื้อหวยใต้ดินมันก็ผิดอยู่แล้ว
แต่ต้องทำตำรวจเองไปค้นบ้านเจ้ามือรายนี้ไปพบโพยหวยห้าสิบเจ็ดแผ่น
ก็เลยดำเนินคดีเป็นเจ้ามือรับกินรับใช้สลากกินรวบหรือว่าหวยเถื่อนโดยผิดกฎหมาย
สารแขวงอุดรธานีพิพากษาปรับผู้เล่น หนึ่งพัน บาท อันนี้คือคนฟ้องนะ
คนฟ้องคือคุณไปซื้อคุณโดนปรับ หนึ่งพัน บาทนะฮะส่วนเจ้ามือเนี่ยในศาลชั้นต้น
สารพิพากษาจำคุกหนึ่งปีลดเหลือกึ่งหนึ่งเพราะว่ารับสารภาพก็เป็นจำคุกหกเดือน
โดยที่ไม่รอลงอาญานะครับ ซึ่งนางกันลักษณ์เนี่ยก็ไปยื่นอุทธรณ์แล้วก็ยื่นประกันตัวไปสู้คดี
ความคืบหน้าเมื่อวานล่าสุดเลยสารอุทธรณ์อ่านคำพิพากษาว่า
อุทธรณ์ของจำเลยที่กล่าวอ้างว่าเป็นไม่ได้เป็นเจ้ามือหวยเป็นแค่คนเดินโพยหวยฟังไม่ขึ้น
เป็นจำคุกหกเดือนโดยที่ไม่รอลงอาญา
หลังจบคำพิพากษานะก็ถูกควบคุมตัวไปที่
ห้องขังของสารแขวงอุดรธานี
เพื่อนำตัวไปฝากหางที่เรือนจำกลางอุดรธานีทันที
เจ้ามือหวยครับเนี่ยฮะติดคุกนะครับ
นางสาวสิริยากรบอกว่าจากการสอบถามทราบว่าเรื่องการยื่นถอนประกันตัวแล้วเนี่ย
ชื่อว่านางกันลักษณ์เนี่ยนะฮะถูกควบคุมตัวที่เรือนจำแล้ว
โดยส่วนตัวเคารพในคำพิพากษาของศาลพอใจนะ
คือเจ้ามือหัวติดคุกแต่เธอเองก็ไม่ได้เงินหนึ่งล้านบาทกลับมานะ
แต่ก็พอใจที่เขาติดคุกไปเพราะถือว่าเป็นการรักษาสิทธิ์ของตนเอง
และเชื่อว่ากฎหมายและกฎแห่งกรรมเป็นไปตามนั้น
แล้วก็ทำงานพร้อมกันคือคนผิดก็ถูกจับติดคุกไปแล้วนะ
เธอเองก็โดนปรับไป หนึ่งพัน บาท เพราะว่าไปเป็นซื้อหวยใต้ดินไง